มีคำเตือนถึงคุณผู้ชมที่เป็นผู้บริโภคเราเราท่านนี่แหละค่ะ
เรื่องของผลิตภัณฑ์อวดอ้างสรรพคุณนะคะซึ่งล่าสุดนะคะ
ทางปคบและออยก็ร่วมมือกันเร่งกวาดล้างเรื่องนี้อย่างต่อเนื่อง
ล่าสุดไปจับกลุ่มผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอวดอ้างสรรพคุณทางเพศ
รวมถึงวัตถุลามกทางสื่อออนไลน์จำนวนมากมูลค่ากว่า ห้าแสน บาททีเดียวค่ะ

วันนี้นะคะตำรวจปคบนะคะเจ้าหน้าที่สำนักงานอาหารและยา
นำผู้ต้องหาพร้อมของกลางที่จับกุมได้มาแถลงข่าวค่ะ
เพราะว่ามีการนำกำลังบุกไปตรวจค้นบ้านเป้าหมายที่เกี่ยวข้องกับเว็บไซต์ขายสื่อลามก สาม จุด
ในเขตกรุงเทพและสมุทรปราการตั้งแต่วันที่ เก้า ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ
ปรากฏว่าพบผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอวดอ้างสรรพคุณทางเพศ
เจลหล่อลื่นวัตถุลามกหรืออุปกรณ์เซ็กส์ทอยแล้วก็อื่นนะคะ
ยังมีการตรวจพบผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางอย่างเช่นสบู่ยกกระชับด้วยนะคะ
แผ่นมาร์คหน้ารวมแล้วเนี่ยมูลค่ากว่า ห้าแสนบาท
การตรวจค้นในครั้งนี้ก็จับกลุ่มสองสามีภรรยา
ซึ่งผู้ชายเป็นคนไทยผู้หญิงเป็นชาวเวียดนามนะคะ
รับสารภาพค่ะบอกว่าลักลอบนำเข้าสินค้ามาจากต่างประเทศผ่านทางอีสานนะคะทางชายแดน
แล้วก็เอามาจำหน่ายให้กับลูกค้าที่สนใจ
โดยโพสต์ขายผ่านทางเว็บไซต์มาประมาณสองปีแล้ว

เป็นการลักลอบนำเข้าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่แสดงสรรพคุณเพิ่มสมรรถภาพทางเพศ
ที่ผสมยาไวอากร่าและเจลหล่อลื่นที่ถือเป็นเครื่องมือแพทย์
เพราะฉะนั้นก็ขอเตือนนะคะใครจะซื้อก็ต้องตรวจสอบว่าได้รับใบอนุญาต
หรือเปล่านะคะทางเว็บไซต์ของอย.ก่อนที่จะซื้อค่ะ
ซึ่งก็ถือว่าอันนี้มีความผิดนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นได้ทั้งความผิดตามพรบอาหาร ฮะ
ฐานนำเข้าอาหารโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ ถ้าตรวจพบการปลอมปนยาก็จะมีความผิด
ฐานจำหน่ายอาหารซึ่งไม่บริสุทธิ์แล้วก็จะมีความผิดตามพรบเครื่องมือแพทย์นะคะ
ฐานขายเครื่องมือแพทย์ที่ไม่ได้ใบอนุญาตใบแจ้งรายการรายละเอียด
หรือใบรับจดแจ้งซึ่งเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญานะคะ
นี่แหละค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี
หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับโอ้โหหลายหลายหลายข้อหาเลยนะคะ
ก็เตือนเอาไว้สำหรับผู้บริโภคทุกท่านค่ะ